มาดูความน่ารักของน้องเบลล่ารานีดีกว่านะคะ
เพราะว่าอะไรช่วงนี้บอกเลยว่าโสดสนิทสนิทนะคะ
แต่ล่าสุดมีคนไปแอบเห็นนะว่าเออหิ้วดอกไม้ช่อโตเลยนะ
เอาไปให้ชายหนุ่มคนหนึ่งชายหนุ่มคนนี้มีชื่อเสียงด้วยนะ
กอดกันกลมอีกต่างหากเอาไปดูคลิปคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เป็นยังไง
พี่โน๊ตอุดมนะคะเป็นยังไงล่ะหลักฐานมันเต็มตาเลยว่าน้องเบลล่าเนี่ย
เขากอดกับพี่โน๊ตอุดมจริงค่ะเพราะว่าน้องเบลล่าเนี่ย
เขาไปดูเดี่ยวสิบสามของพี่โน๊ตนะคะก็คือตอนจบการแสดงเนี่ยนะ
ก็มีการแบบมอบดอกบงดอกไม้กันคุณแม่เขาไปด้วยค่ะ
และอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนเดี่ยว สิบสอง เนี่ยสมัยที่ละครเรื่องบุพเพ
สันนิวาสดังใหม่นะเมื่อปีสองห้าหกหนึ่งนั่นเอง
ปีก่อนนู้นนะคะตอนนั้นเนี่ยพี่นกเขาสารภาพรักกับน้องเบลล่าเลยนะ
ว่าน้องเบลล่าเนี่ยคือหนึ่งในใจของพี่โน๊ตอุดมเสมอมา
แล้วก็เดี่ยว สิบสาม ล่าสุดของพี่โน๊ตค่ะ ก็มีหรือที่น้องเบลล่าเนี่ยจะพลาดนะคะ
ก็ไปเซอร์ไพรส์ถึงที่กันเลยสิคะกองเชียร์ตรงนั้นก็คือแบบว่า
กรี๊ดสุดใจไปสุดทางนะส่วนพี่โน๊ตค่ะก็ดีใจจนถึงกับต้องแบบปาดน้ำตากันเลยทีเดียวนะ
เป็นความน่ารักของคู่นี้เขานะคะว่าก็ว่านะน้องเบลล่าจ๋าเนี่ยยังโสดนะ
แล้วแถมน่ารักขนาดนี้หนุ่มต้องรีบทำคะแนนแล้วนะ

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นแบบว่ากิจกรรมที่น้องชอบนั่นแหละไปดูเดี่ยวสิบสามล่าสุดของพี่โน้ตนะคะ